ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ โหลดกันหรือยัง เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ รายการต่อไปนี้
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดกันหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้กลับมาพบหน้ากับคุณผู้ชมอีกแล้ว
คิดถึงเหลือเกิน

เรามีนัดกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นแบบนี้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ร้องได้ให้ล้าน
แล้วตอนนี้โอกาสของเราก็มาถึงพวกท่านแล้ว
ขอต้อนรับคุณโฟ คุณตุ้น คุณจิ้งจกเขียว คุณเต้และคุณโบ

และนี่ก็คือโฉมหน้าของห้าผู้เข้าแข่งขัน
ที่เตรียมลูกคอเตรียมใจและเตรียมความไวของมือ
เพื่อที่พวกเขาจะได้สิทธิ์ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเรา

ได้แก่คุณโฟไอ้หนุ่มจิ๊กโก๋ท้ายบ้านจากสารคาม
ผู้ที่มีอาชีพเป็นถึงคุณหมอ

ด้านไหนคะกำลังปวดหัวเลยอะ

รักษาไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นหมอลำครับหมอลำครับผม
และคนที่สองได้แก่สาวน้อยเจียงใหม่หน้าใสวัยละอ่อน

รายการนี้เขาต้องร้องได้ถูกต้องนะ
น้องตุ๋นนะสิบเพลงน้องตุ๋นร้องเพลงทั้งหมดเนี่ยได้กี่เพลง

ไม่น่าเชื่อร้องได้เยอะเท่าอายุคุณป่านุ่มเลยเนอะ
ส่วนผู้ที่เตรียมใช้สิทธิ์ท่านที่สาม

ชายผู้ซึ่งมองแค่แวบเดียวก็รู้แล้วล่ะ
ว่าเขาไม่น่าที่จะใช่คนปกติธรรมดาแบบเราๆอย่างแน่นอน

จะมองทางซ้ายจะมองทางขวาก็น่าจะตัวประหลาดหมด

คนอื่นน่าจะพูดใส่หนูนะประโยคนี้
ส่วนคนที่สี่ดูดีมีออร่าซะเหลือเกิน

หนุ่มหล่อมาเท่ดีเจชื่อดังแห่งคลื่น
ลองสแครสดูก็ได้ครับ ต้องทำยังไงครับสแครช
สแคร์ก็ถูๆนี่ฮะถู อย่างเงี้ยเหรอฮะ

คุณบุ๋มสาวน้อยร่างเล็กจากปากน้ำสมุทรปราการ
วันนี้เธอเตรียมวอร์มเสียงมาเต็มที่
เพื่อที่จะมาชิงเงินล้าน ฮ่าฮ่าฮ่า

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์นะครับ

โจทย์โจทย์โจทย์
กดแล้ว
กดแล้
ได้ฟังเพลงทุกแนวทุกคนเยอะกว่าคนอื่นนะ

เพลงนี้ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของ
ลปินทั้งหมด สาม คนร้องด้วยกัน

ไปถอนคำสาบาน ใช่ครับ
ไปถอนคำสาบานนะครับ

ไปถอนคำสาบาน
คุณเต้ตอบ

หมายความว่าคุณเต้นะครับ

ให้ล้านเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้อง ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โอเค
โอ้โหมีเอาเคล็ดเอาเลิกนะ

บายใจจังเลย เหลือเลิกเหลือเลิกก็ไว้ ออกนอกหน้า

มาดูซิว่าคุณเต้เนี่ย
เป็นใครมาจากไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเต้ครับ วัชสันต์รักสงบนะครับ

เครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศ
เต้เนี่ยจัดรายการทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ

เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาก่อน แล้วตัวเราก็โตมากับ
หมูเนี่ยแหละ เห็นทุกขั้นตอนเลย

มันก็เลยเหมือนแบบซึมซับกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงเพลงถนัดของเต้นะ

อย่างเช่นพี่เอชยาพี่รุ่งสุริยา
พี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับผมสันติดวงสว่าง

เป็นลางสังหรณ์
เมื่อตอนวันลอยกระทง
อะเป็นเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์กันหน่อยดีกว่า
ไกล ห่างกันครั้งใด
หัวใจไม่เคยว่างงาน

ถ้าเกิดพูดถึงคนที่เสียงหวานมากๆในวงการลูกทุ่งของเราก็ต้องเป็น

จูบพี่วัน
อยไปหน่อย
แอบมีมนต์สิทธิ์ ปิดท้าย
และตอนนี้นะคะที่นั่งของคุณเต้นะคะก็มีความสดใสนะคะว้าว
สวยขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง
มานั่งแทนคุณเต้ค่ะขอต้อนรับคุณใบ
สวัสดีครับ

คิดว่าตัวเองเนี่ยร้องเพลงได้ถูกต้องเนื้อเนี่ย

แล้ว ยี่สิบยี่สิบก็เก่ง เอางี้เดี๋ยวเราตั้งกฎกฎ ยี่สิบก็เก่ง
กฎนอกเหนือของกฎรายการ
ถ้าคุณเต้ร้องผิดนะ

รวมถึงเป๊กด้วยหอมแก้ม
นี่ถ้าสมมุติเพลงที่ร้องผิดร้องผิดไปเลย
สิบคำอุ๊ยได้คนละสิบทีอุ๊ยว้าวว้าว

อุ๊ยขอให้ร้องผิดตั้งแต่เพลงแรกที่เธอสาธุ

ผมว่าผมเป็นคุณเต้แหละผมว่าเรื่องอะไรร้องให้ถูกดิเอาตังค์ดีกว่า
ก็นั่นแหละเขาจะได้มีแรงผลักดัน
ไม่เอาเดี๋ยวเป๊กกี้หอมเนี่ยต้องร้องให้ถูก
วันนี้คุณเต้จะมาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งกันเลยครับ
สถานการณ์ของดีเจเต้ในตอนนี้กำลังทวนเพลงใหญ่เลย
เหมือนจะลังเลแต่ก็ดูมั่นใจ

เราลองไปฟัง intro โจทย์เพลงแรกกันอีกครั้งนะครับ
ใช่ไหมครับตามตู้คาราโอเกะตามร้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปกินข้าวกับเจ้าของร้านป้าคนที่รู้จักกัน ค่ะ

เขาก็เลยอยากจะให้เต้เนี่ยร้องเพลงนี้ให้เขาฟังหน่อย

อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจเริ่มต้น
นี่คือ step แรกนะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ผมและ อีก และ อีกรอบหนึ่ง นะครับเป็นการ ร้องเพลงเพลง แรกในชีวิตของคุณเต้เพลง นี้ ค่ะ เป็น จุดเริ่มต้น เลยครับ

ผมเพลงนี้เป็นเพลงแรก

ครับแบบเอออ้อนแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ แล้ว
ตกใจ ตอนแรกว่าอยากจะใบ้ให้เขาตอนนี้คงไม่ต้องใบ้แล้วแหละ
ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วได้เพลงที่เรียกว่า
มีที่มาที่ไปมีแรงบันดาลใจให้คุณเต้มีวันนี้มาเป็นดีเจวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเพลงที่หนึ่งนะครับคุณเต้ครับตัวช่วยของเรามีให้นะครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

หากเธอหัวใจยังว่าง
จะคอยขัดถู
ห้องใจมีให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง

แต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

กี่ปีไม่มีนี่นา

ได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชา
ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน

ถูกแต่ว่าไม่ถูกใจพวกเราว่า ใครเขาจะมาร้องผิดให้คุณหอมแก้มเขาทำไมทำไมไม่ร้องให้ผิดผิดไปซะ

แล้วคนแรกเป๊กอุตส่าห์เสียสละไม่ใช่เป๊กด้วย

เอาอย่างนี้ดีกว่า

หนึ่งคำค่ะให้หอมแก้มได้แต่ไม่ใช่หอมคุณเต้

คุณเต้ร้องไปแล้วนะฮะโอ้โหเสียงหวาน

จริง ขอเป็นพระแหมมัน

จริงร้องเพราะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณเต้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง เขาได้
ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้องผิด ร้อร้องได้ งผิดสิ ร้องผิดผิดเลย เฮ้ยพอแล้ว ขอเถอะ

ไปประตูหลังสิประตูหน้าคนมัน เยอะ ไม่ไป
จะไปข้างหลังมาข้างหน้าก่อน เดี๋ยว
ไม่ไหวแล้ว โป เจ๊กลับ

ถึงตัวจะดำแต่การกระทำเป็นสีชมพูนะคะ

ความหล่อของคุณทำลายต่อมและเซลล์

ลูกเด็กเล็กแดงแม่แก่พ่อเท่าอะไรตอนนี้

ไม่รู้ว่ากรรมการของเราจะโอนอ่อนไปด้วยหรือเปล่า

ดูดีคุณผู้ชมดูแล้วต้องนึกถึงจินตนาการว่าหน้าคุณบุ๋มบิ๋มนะฮะ

มีหนวด หนวดหนวดมีหนวดอย่างเงี้ยแต่ว่าทนทานความหล่อของคุณเต้เขาไม่ไหวอะคือต่อมแตกวูฟเวอรีน
อันนี้อันนี้จะมาว่าหรือจะมาดูใกล้ๆ
ไม่ได้อะไรที่ออกมานี่จะออกมาบอกว่าเขาร้องผิด ฮะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า

คุณเต้ร้อง
คุณเต้ร้อง
เหตุการณ์เริ่มจะชุลมุนวุ่นวายไปกันใหญ่แล้วครับ
เมื่อคนดูในห้องส่งพากันเทใจเชียร์ให้คุณเต้ร้องผิดเพราะผลประโยชน์ทางใจ
แล้วอย่างนี้ดีเจเต้ของเราจะไปต่อได้แค่ไหนเอาใจช่วยกันช่วงหน้า
ร้องได้ให้ล้าน